อาชญากรรมเรื่องของภัยสังคมกันหน่อยนะครับ

แต่ร้านโชว์หวยร้านขายของชำ

ผมก็สังเกตเห็นก็คือกลางวันเนี่ยอาจจะขายไม่ค่อยดีเขาก็เปิดยาวถึงกลางคืน
เหมือนร้านของคุณตาท่านหนึ่งนะครับอยู่ที่ซอยรามคำแหง๑๐๔
คุณตาอายุแปดสิบสองแล้วเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่จับพฤติกรรมของคนร้ายชายสองคนเอาไว้ได้
คุณตาจะทอนเงินให้อืมมันฉวยจังหวะฟึ๊บโอ้โห
คว้าไปเลย มันให้แบงค์ร้อยคุณตาไปคุณตาจะควักเงินทอน
มันคว้าเงินจากมือคุณตาไปคุณตาบอกแปดร้อยบาทได้นะ
ทำทีเป็นว่าซื้อของให้แบงค์ร้อยคุณตาก็
คือทอนเนี่ยไม่ได้ถึงแปดร้อยเลยหรอกแต่คุณตาต้องหยิบเงินมาดูไง

แล้วคุณตาก็อึ้งเลยยืนตกใจทำอะไรไม่ถูก
บอกขายของมาเป็นสิบปีไม่เคยเจอใช่
คุณเขียนมาสอนแปดสิบสองแล้วเรี่ยวแรงจะเดินยังแทบไม่ไหวดูสิฮะ
นี่ครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
วินาทีที่ชายสองคนสวมหมวกกันน็อกทั้งสองคนเลยนะครับ
มาติดต่อซื้อของจากคุณตาทำทีเป็นซื้อนู่นซื้อนี่นะครับ
คุณตาก็ขายของให้นะครับ
ชายที่สวมหมวกกันน็อกดำเนี่ยก็เดินไปเดินมามองเข้าไปในร้านเหมือนกับสอดส่องว่ามีอะไรบ้างนะครับ
คุณตาเองก็คงไม่ทันได้รู้ตัวแล้วครับว่าพวกนี้มันจะมาขโมยเงินเอานะครับ
สวมหมวกกันน็อกขาวส่งเงินให้คุณตาแล้วคุณตาก็หยิบเงินจากกระเป๋าเพื่อมานับตังทอน
แล้วจู่ก็กระชากเงินในมือคุณตาไปเลยนะครับ
แล้วทั้งสองก็รีบขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไป
คุณตาก็ทำได้แค่ยืนตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ร้านของคุณตาอยู่ที่ซอยรามคำแหง๑๑๘นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ลงไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุเลย
พบว่าซอยนี้ถ้าเป็นซอยทะลุเนี่ย
วิ่งได้ตั้งแต่ถนนรามคำแหงไปทะลุถนนเรียบมอเตอร์เวย์เลยนะคุณเขียนมาสอน
ร้านของคุณตาอยู่ในซอยรามคำแหง๑๑๘บริเวณแยก๓๒
เป็นร้านค้าขนาดสองคูหาแต่ว่าเปิดเป็นร้านค้าหนึ่งคูหานะครับ
มีประตูเหล็กสำหรับเลื่อนเปิดปิด
บริเวณด้านหน้าร้านก็มีที่กั้นเอาไว้นะฮะ
ให้คนเข้ามาถึงในตัวร้านนะครับส่วนกล้องวงจรปิดที่อยู่ด้านหน้าร้านเนี่ย
มีอยู่หนึ่งตัวในร้านอีกหนึ่งตัวคุณตาก็เป็นร้านขายของชำ
พวกของแห้งเครื่องดื่มอะไรพวกนี้นะครับอีกหนึ่งคูหาที่ไม่ได้เปิดเป็นร้านเนี่ย
เป็นบ้านพักของครอบครัวคุณตานะฮะซึ่งก็เลี้ยงสุนัขเอาไว้ตั้งเจ็ดตัว
ทีมข่าวบอกไปถึงนี่แบบสุนัขมันได้ยินมันก็เห่าเสียงดังตลอด
ส่วนนี้คือคุณตานะครับที่อยู่ในกล้องวงจรปิดนะครับ

นายสมคิตขจรฤทธิ์อายุแปดสิบสองปีแล้ว
คุณตาเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า
เคยรับราชการนะครับแล้วก็เกษียณมาหลายปีแล้ว
ขายของมาก็เกือบยี่สิบปีแล้วนะฮะก็เกษียณหกสิบตอนนี้แปดสิบสองแล้วนะครับ
ขายมาเกือบยี่สิบปีแล้วคุณตาเปิดร้าน ตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนไปถึงห้าโมงเย็น
คุณเขมสอนเรียกว่าเปิดในช่วงเวลาที่คนจะหาซื้อของยาก
เปิดเที่ยงคืนไปถึงห้าโมงเย็นแล้วคุณตาก็จะเก็บร้านพักผ่อนตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะ
นอนห้าโมงเย็นไปเนี่ยคุณตานอนก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวตื่นมาอีกทีแล้วก็เปิดร้านอีกทีเที่ยงคืน
เป็นแบบนี้ทุกวันก็ไม่เคยเกิดอะไรขึ้นคุณตาเลือกกลุ่มเป้าหมายคนในพื้นที่ที่จะซื้อของตอนกลางคืนนะครับ
ปกติก็จะมีไม้เท้าเอาไว้เป็นกระบองเป็นไม้ป้องกันตัวแต่มันไม่เคยเกิดอะไรไง
ขายของมานานหลายสิบปีไม่เคยถูกจี้ถูกป้นถูกชิงทรัพย์เลย ค่ะ
มีครั้งนี้ครั้งแรกนะครับคุณตาบอกว่าคืนวันที่สิบสี่เมษายนตอนอยู่ในร้านมีชายสองคนขี่จักรยานยนต์มาซื้อของ
ลุกไปหยิบของให้ก่อนที่ชายสวมหมวกกันน็อกขาวจะส่งเงินมาให้หนึ่งร้อยบาท
คุณตาก็หยิบเอาเงินจากกระเป๋าเพื่อมานับเงินทอน แล้วจู่ๆคนร้ายมันก็กระชากเงินในมือไปหมดเลยประมาณแปดร้อยบาทแล้วก็หลบหนีไป
คุณตายังบอกว่าทีแรกก็ยังคิดว่าเด็กมันล้อเล่นหรือเปล่า คุณตาคิดในแง่ดีนะ อืมค่ะ
ก็เลยยืนอึ้งไปพักหนึ่งนะครับไม่ได้ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลืออะไรนะฮะ
เพราะว่าขณะที่ชายทั้งสองมาที่หน้าร้านคุณตาเองก็สังเกตว่าทั้งคู่ก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติมาข่มขู่เหมือนจะมาจี้มาปล้นอะไรนะครับ
พอตั้งสติได้ก็เลยโทรไปเรียกลูกชายที่นอนอยู่ในบ้านนั่นแหละนะฮะให้ลูกชายมาช่วยดูให้บอกว่าเนี่ยถูกคนร้ายมันกระชากเอาเงินไป
ซึ่งคนร้ายที่มาก็ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนนะครับถ้าดูจากแค่หมวกกันน็อกที่พอจะเห็น
กติเออเห็นเห็นแต่งตัวก็เรียบร้อยดี ผมก็ ซื้อไฟแช็กตัวผมก็หยิบให้มัน แล้วก็เป๊ปซี่ขวดก็หยิบให้มัน นี่มันให้แบงค์ร้อยมาผมก็รับไว้แล้วผม ล้วงตังค์ในกระเป๋าเนี่ย
ปีนเข้ามา ตอนนั้นน่ะถ้าเขาปีนเข้ามาผมผมก็มีนี่นี่
มีนี่ผมก็ตีเข้ามาคือคนตีมานี่ไม่ใช่คนดีแล้ว
สู้ได้ไม่ได้ก็ต้องสู้ ไปสู้ยังไงดูพ่อลุกขึ้นยังลุกไม่ค่อยจะไหว เรายังเลือกที่จะคิดที่ว่าจะมาเปิดร้านขายของตอนดึกดื่นแบบนี้อีกไหม เปิดฮะ เปิดไม่ไม่หยุดหรอกเปิดคือผมถือว่าเวลาใครมาซื้อของถ้า
ขายได้ผมก็ก็ดีใจ
บ้านเนี่ยพ่อโทรไป
บอกว่ากล้องวงจรปิดดูภาพได้ไหม เนี่ยอยู่ดีมีคน อ่า
ทำทีเป็นมาซื้อของแล้วชิงเงินไป
ก็รีบมาดูแล้วก็โทรแจ้งตำรวจพอเปิดภาพวงจรปิดก็เห็นเลย เนี่ยค่ะคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาสองคันนี่ ครับ
แล้วก็ไปจอดอยู่ที่หน้าแยกสามสิบสองเยื้องจากร้านไปสักยี่สิบเมตร ครับ
แล้วจากนั้นก็ขี่ตามรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นที่ขี่เข้าไปในซอย
ตะโกนเรียกถามแต่วัยรุ่นไม่ยอมหยุดรถ
คนร้ายก็ขี่รถวกกลับออกมามาหน้าปากซอยแล้วก็มาหยุดที่หน้าร้านคุณตานี่ไง
แล้วก็มาทำทีขอซื้อของเหมือนกับก่อนหน้านี้ไปขี่ตามวัยรุ่นเขาก่อนด้วยอะ
คันหนึ่งที่ถูกมันเรียกเนี่ยถ้าหยุดตอนนั้นนะ สันนิษฐานว่าโดนแน่ ก็น่าจะโดนไปด้วยเนี่ยแต่วัยรุ่นไม่หยุดไง มันก็กลับออกมา
ลูกบอกว่าก็ที่ผ่านมาพยายามขอแล้วบอกว่าอย่าขายของดึกเลยพ่อแก่แล้ว
อะไรอย่างนี้นะคะก็กลัวว่าจะมีอันตรายแต่พ่อเขาก็อยากทำงานอะเนาะก็ไม่ยอม
ใช่ไม่ยอมหลังเกิดเหตุไปที่สอนอบางชันแล้วนะคะ
ไปแจ้งความเอาไว้ตำรวจก็นัดคุณตาไปให้ปากคำ

เขาก็สงสารไงคือแบบ
คือกลัวตื่นมาไม่มีอะไรทำ

รอจนถึงตีห้าเลยมาไขประตูเปิดให้

เปลี่ยนเป็นแบบเปิดรั้วให้เอาหมาเข้ามาแทน
คือแบบก็แก้ปัญหาไปอีกแบบนึง
เพราะว่าแบบของผมมันอยู่กับที่ไง
พวกนี้มันมีขาจรมามาอยู่เรื่อย
แต่ว่าผมก็แค่ระวังได้แค่แบบถ้าได้ยินเสียงหมาเห่าอะไรอย่างนี้ผมก็ต้องคอยวิ่งมาดูอะ
แต่บางทีผมก็ไม่ไหวผมก็ต้องตื่นไปทำงานเหมือนกันไง
แค่ได้แค่เตือนเขาว่าแค่พยายามอย่าอยู่ใกล้รั้วไป
หรือไม่ก็แบบต้องแบบให้เอาหมามาอยู่ใกล้ตัวมากกว่า
เพราะว่าที่บ้านก็มีหมาตั้งเจ็ดตัวไงมันก็น่าจะโอเคอยู่อะ
อยากจะถามว่าเดือดร้อนมากหรือไงถึงต้องมาเอาเงินกับคนแก่อย่างนี้
เขาขายของต้องอดหลับอดนอนกี่วันกว่าจะได้เงินเท่านั้น
คือไอ้ลำพังผมจริงผมก็มีผมก็ดูแลพ่อได้สบายอยู่แล้วแหละ
แต่เขาก็อยากทำอะไรของเขาไง
คือลูกชายบอกว่าดูแลพ่อได้แต่พ่อจะขายไง

แล้วก็นี่เป็นภาพที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุณตาสมคิตก็เดินทางไปที่
พันธุ์ตำรวจเอกอดีศักดิ์ชูพันธ์ภูมิกับการสอนอบางชัน
ก็มาร่วมสอบปากคำถามข้อมูลจากคุณตาด้วย
โดยภูมิกับการสนบังชันบอกว่าได้พูดคุยกับคุณตาแล้วนะครับว่า
ถ้าคุณตาจะขายของเนี่ยไม่ควรจะขายในช่วงเวลากลางคืนแล้วล่ะ
แบบดึกสงัดแบบเที่ยงคืนไปแล้วอย่างนี้โอ้โหนะฮะ
มันเป็นเวลาที่สุ่มเสี่ยงจะเกิดเหตุอาทยากรรมได้
แต่ตำรวจก็ทำได้แค่แนะนำนะครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
คุณตาเองก็บอกว่าก็ขายมาเวลานานหลายสิบปีแล้วก็อยากจะขายต่อ
เบื้องต้นตำรวจก็จะส่งสายตรวจไปให้ครับ
จะส่งสายตรวจไปประจำที่บริเวณร้านของคุณตาในช่วงเวลานี้สักระยะหนึ่งก่อน

แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นลักษณะการไปตรวจเป็นลักษณะเหมือนตู้แดง
เดี๋ยวจะเอาตู้แดงไปติดจะได้มีเวรยามไปตรวจให้เป็นระยะนะครับ
เมื่อช่วงเช้าก็ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปที่ระแวกนั้นแล้วนะครับ
ตำรวจสอนอบางชันไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปดูเส้นทางต่างของคนร้ายเพื่อที่จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี
แน่นอนตอนนี้ก็คือข้อหาร่วมกันวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ